วันนี้คุณผู้ชมจะได้รับฟัง
คุณผู้ชมจะได้รับฟังปากแรงงานไทยเนี่ย
ที่จับมาเนี่ยพูดกับปากเองเลยนะ
ว่าตอนที่เขาอยู่ที่นู่นเขาโดนอะไรบ้าง
คนนี้บ้างดีกว่าสถิตพรมอุนาศ

พี่เสียงระเบิดมันดังอยู่ตลอดเวลา
แล้วผมเนี่ยรอดมาได้
ว่าไอ้ลูกระเบิดมันจะตกลงมาที่ผมทำงานเลยนะ เหตุการณ์ความไม่สงบสถานการณ์ ระเบิดลงแคมป์ครับ เสียงดัง
สนั่นหวั่นไหว เหตุการณ์ณขณะนี้ยังไม่สงบ ดูครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมง ก็ยังมี เสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะระยะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นมา
คนไทยที่อยู่ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีครับ

เล่าไปเสียงปืนเสียงระเบิดดังไป
โหปังปังปังปังปังปังปัง

คนหนองคายไปทำงานอิสราเอลครับ
คลิปนี้ส่งให้พี่สาวนะครับ
โอ้โหเสียงระเบิดกับเสียงปืนยิงถล่มตลอดเวลาเลย
ตอนทำงานอยู่ในฟาร์มวัวนะครับ
แล้วก็มีวัวในฟาร์มเนี่ยนะฮะ

มันถูกลุกหลงมาโดนระเบิดนะคุณผู้ชม
มีคลิปที่เขาเดินไปตามแบบคอกวัวนะ

ไอ้ที่ตกใจเคยได้ยินไหม

โอ้โหมันตกใจแล้วมันตายมันก็มี

ไม่ได้อยู่ตอนนั้น ไม่ได้อยู่ตอนนั้นตรงบริเวณที่มันเกิดเหตุนะครับคือที่
ดีใจนะได้กลับบ้านแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเขากับเพื่อนนะครับ
เพราะดีมากขณะที่เกิดเหตุการณ์โจมตีเนี่ย
คือไม่ได้เผชิญหน้ากับผู้กองกำลังที่เป็นคน

ครับพี่พี่ออกมายังไง พี่วันนี้ได้มาใครแล้ว

นายสถิตก็มี

กับพี่สาวเนี่ยนะไปรอรับที่ท่ากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยนะครับปวดขาเดินไม่ไหว
แต่ก็ยังไงปวดขายังไงแต่วันนี้มันเป็นวันที่ดีใจ
มารับลูกเองครับนะฮะลูกชายโทรมาบอกพี่สาว
บอกว่าได้กลับบ้านชุดแรกเลยนะแม่ดีใจฮะ
แม่เล่าโอ้โหนักข่าวก่อนตอนเกิดเหตุไม่กล้าจะดูข่าวเลยนะ
ไม่ฟังด้วยไม่ดูไม่ฟังทั้งสิ้นไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินนะครับ
คือถ้าหลังเหตุการณ์สงบแล้วนะก็แล้วแต่ลูกนะ
แล้วแต่ลูกตัดสินใจนะครับว่าจะกลับไปทำงานอีกหรือเปล่า
ขณะที่พี่สาวนะครับโอ้โหบอกว่าคลิปก็ได้ดู
เป็นห่วงน้องชายตลอดเวลาเลยเพราะว่าส่งคลิปมาให้ดูสถานการณ์ในแคมป์นะครับ
แล้วก็ฟาร์มที่ทำงานซึ่งโดนระเบิดนะครับยิงแบบแบบถล่มอะ
ยิงแบบถล่มจนไม่สามารถอยู่ได้แล้ว
จนคืนวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับน้องชายส่งข้อความบอกว่า
จะได้กลับบ้านนะครับครอบครัวดีใจมากแล้วก็โล่งใจครับ
ครอบครัวนี้โล่งใจไปแล้วครับจากหนองคายฮะ
ค่ะ น้องคายนะมาดูต่อเลยค่ะ
บ้านนี้เนี่ยคือที่สุรินทร์ ครับ
กำลังพูดถึงจิรายุสุขใส
คนนี้ ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน ถูกยิงที่หัวไหล่อ๋อ ครับ
แต่คือคุณหมอเขาเอาหัวกระสุนออกให้แล้วตั้งแต่ที่นู่นแล้วนะ
ทีนี้ตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์เล่านาทีหนีตายให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งนายจิรายุเนี่ยนะเขาก็บอกว่าผมเพิ่งไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มไก่

วันที่เกิดเหตุตอนนั้นคือทุกคนกำลังอยู่ในห้อง
เพราะว่าแรงงานบางคนเป็นวันหยุดด้วยไงทุกคนก็พักผ่อน
แต่ว่าเสียงปืนที่มันดังขึ้นตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่ง
ครับ โอ้โหตอนนั้นนี่ตอนนั้นเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
แล้ว คนงานไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลุ่มฮามาสเข้ามาในแคมป์ที่พัก
จนมาถูกกราดยิงจากด้านนอกอะ
กระสุนนะทะลุมาโดนนายจิรายุ
เนี่ยโอ้ยต้องรีบปีนหน้าต่างหนีไปซ่อนตัวอยู่ในโรงเลี้ยงไก่ค่ะ
แล้วทำยังไงโดนยิงเนี่ยแผลของเขาเลือดมันไหลนะ
แต่ต้องเอามืออุดแผลไว้ ไม่ให้ เลือดมันไหลออกมา โอ้โ ห
ไม่ให้เสียเลือดมากนี่หัวกระสุนที่เขาเก็บไว้อะค่ะเนี่ย
จนมาถึงตอนเช้ามาขอความช่วยเหลือจากนายจ้าง
แต่นี่ยังดีนะนายจ้างใจดีพาไปหาหมอ
คือพอพาไปหาหมอหมอก็เอาหัวกระสุนออก
แล้วก็หาที่ปลอดภัยให้พักอะค่ะฟังเสียงนายจิรายุค่ะ
พยายามเอาตัวเองให้รอดครับเพราะผมก็ วิ่งวิ่งซ่อนตัวครับ
พยายามอย่าให้อย่าอย่าให้เขาหาเจอครับเพราะกลัวครับกลัวโดนจับไปครับ
ก็กลัวโดนจับแล้วก็กลัวตายด้วยครับก็ซ่อนซ่อนตัวครับจนกว่าจะเงียบครับ
สถานการณ์ตอนนั้นคาดคิดไหมครับว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับมาที่ประเทศไทยวันนี้
ผมว่าห้าสิบห้าสิบครับเพราะผม ตอนนั้น กลัวครับเพราะเขาเดินตามหาว่าผมด้วยครับ
ได้ยินเสียงเขาผมก็กลัวครับ เพราะกลัวโดนจับไปครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อเนาะผมก็ ซ่อนตัวอย่าให้เขาเห็นครับ
ตอนนี้กำลังใจเราเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็อยากเห็นหน้าพ่อแม่ครับ ยังอยากกลับไปอีกไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ดูครับอยากรักษาตัวเองให้หายก่อนครับ
อยากรักษาตัวให้หายก่อนเมื่อวานนี้คุณยายก็มารออยู่ที่สุวรรณภูมิ
เพราะว่าญาติของเขาเคยไปทำงานที่อิสราเอลมาแปดปี
บอกว่าไงรู้ไหมนี่ค่ะคุณธีรวัตร
ผมก็ยังเป็นห่วงนะแผลที่ไหล่ขวาของหลาน
แม้ว่าหมอเขาจะผ่าเอาหัวกระสุนออกมาแล้วก็จริง
แต่ว่าหลานยังปวดแผลอยู่เลยแล้วเลือดมันก็ซึมออกมาด้วย
คงจะต้องมาให้หมอที่บ้านเรานี่แหละดูแลต่อจนกว่าจะหายดี
นี่เป็นบรรยากาศที่สนามบินค่ะคุณยายมารับญาติมารับ
ตัดภาพไปที่บ้านบ้างบ้านที่สุรินเนี่ยโอ้อำเภอท่าตูม
พ่อกับแม่นะเปิดช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
นี่นักข่าวก็ไปรออยู่ที่บ้านเลยนะอยากเห็นบรรยากาศ
แล้วตอนที่กล้องนะแพนมาเห็นจิรายุนี่โอ้โห
แม่เดินมาชี้แหละนี่นี่นี่ ลูกฉันอยู่นี่ นี่ลูกฉัน
จิรายุอยู่ตรงนี้นั่นเองยิ้มใหญ่เลยนะคะ
เห็นลูกชายแบบนี้เอาลองดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ
หรือว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยจะพามาส่งได้อย่างปลอดภัยที่สถานทูตและต่อมาสนามบินอย่างไร คือที่คุณบอกคือมันก็ต้องพร้อมสองฝ่าย ก็ต้องพร้อมที่จะไปรับ ที่อยู่ที่นั่น เมื่อกี้คุณแม่ชี้อะไรครับ เป็นลูกชายนะครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เห็นลูกชายในทีวีครับ

งานข่าวอยู่เลยแล้วกล้องก็ตัดภาพไปเห็นไหม
นี่จิรายุอยู่นี่ลูกชายฉันอยู่นี่
แม่บอกเลยนะตอนรู้ว่าลูกโดนยิงเป็นห่วงลูกมากเลย
กินไม่ได้นอนไม่หลับหัวอกคนเป็นแม่เข้าใจเลย
แต่พอรู้ว่าลูกกลับมาได้แล้วก็ปลอดภัยโอ้ยดีใจมากค่ะ
ทีนี้แม่บอกว่าแม่ต้องทำขนมนะ
เป็นขนมแชนโดนตาบูชาบรรพบุรุษค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องรอให้ลูกชายมาถึงบ้าน
จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญให้ตามประเพณีต่อไปนะคะ ครับ